แล้วทำไมถึงขึ้นไปบนต้นกล้วยแล้วช่วยลงมาได้ไหมไปดูค่ะ
ค่ะตอนแรกที่คุณบอกว่าแมวติดต้นกล้วยดิฉันนึกถึงบ้านดิฉันแล้ว
เพราะว่านึกว่าแอบไปถ่ายที่บ้านค่ะ
เพราะว่าเศรษฐีบ้านคุณคือแมวบ้านคุณก็ไปติดต้นกล้วยเหมือนกัน

จะบอกว่าที่แมวส้มสองตัวขึ้นไปอยู่บนยอดต้นกล้วยเพราะเพราะ

น่าจะหนีหมาขึ้นไปอยู่ที่ยอดกล้วย

เจ้าของบ้านบอกอ้าวไอ้ส้มสองตัวนี้ยังไง

ขึ้นไปขนาดนี้ลงไม่ได้ก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปช่วยล่ะค่ะ

เจ้าของบ้านถึงขั้นต้องปีนบันไดคิดดูแล้วกันสูงขนาดไหน นึกว่าจะตัดต้นกล้วย ไม่ขนาดนั้นอะเดี๋ยวปีนต้นปีนขึ้นไป
บันไดขึ้นไปแล้วก็ไปอุ้มมันออกมาดูท่าทางมันก็กลัวนะ
ดูสิมันไม่ค่อยปล่อยเลยอะ ตกใจอยู่
แล้วก็เอาลงมาพักเอาไว้ตรงที่กำแพง

ปล่อยก่อน ลงมา

แต่ไอ้ต้นกล้วยเนี่ยมันยังไม่คุ้น
นะคะแต่สุดท้ายลงมาได้อย่างปลอดภัย
ชาวบ้านบอกสงสัยนะจะต้องจะต้องจับสองตัวนี้ขังไว้แล้วแหละ
ไม่แน่ว่ามันจะแบบแอบไปสนที่ไหนอีกหรือเปล่า
ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะแล้วก็ขอบคุณเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกนี้ด้วย
คุณอาชวินสองสี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ